เหตุนักเรียนไล่ยิงกันบนรถประจำทางจนทำให้มีผู้บาดเจ็บ
แล้วก็เหตุที่มีการตามไปยิงนักเรียนฝ่ายคู่อริจนเสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับ
ถือว่าเป็นการท้าทายอำนาจของคอสชที่เพิ่งจะประกาศใช้มาตรา สี่สิบสี่
จัดการกับปัญหานักเรียนนักศึกษาทะเลาะวิวาดกัน
ทำให้ในวันนี้นะครับชุดปฏิบัติการทหารและตำรวจได้สนที่กำลังกันเข้าตรวจค้นวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกมหานครในย่านมีนบุรี
เพื่อวางมาตรการในการป้องกันปัญหานักเรียนนักเลงตามนโยบายของคอสช.
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์กว่าห้าสิบนาย
ส่วนที่กำลังตำรวจนครบาลสามเข้าตรวจค้นภายในวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกมหานครย่านมีนบุรี
เพื่อวางมาตรการในการรักษาความปลอดภัยขอความร่วมมือและป้องกันเหตุทะเลาะวิวาท
หลังช่วงเย็นของเมื่อวานที่ผ่านมาเกิดเหตุนักเรียนไล่ยิงกันบนรถประจำทางสาย หนึ่งสาม
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่ราย
และขณะนี้นะคะชุดปฏิบัติการทหารส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจค่ะก็ได้ทำการตรวจค้นร่างกายของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกมหานครย่านมีนบุรีนะคะ
เพื่อเป็นการตรวจค้นอาวุธก่อนกลับบ้านตามนโยบายของคอสชในการแก้ไขปัญหานักเรียนนักเลงค่ะ
เนื่องจากนักเรียนมักจะใช้รถจักรยานยนต์เป็นภาหนะในการก่อเหตุทำให้เจ้าหน้าที่ต้องตรวจเป็นพิเศษ
ทั้งนี้บริเวณโดยรอบพื้นที่วิทยาลัย บริเวณต่อหม้อและใต้สะพานต่างๆ
ก็ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องตรวจค้นด้วย
การบูรณาการความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ครั้งนี้
เกิดขึ้นภายหลังจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ประกาศใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ฉบับที่ สามสิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
เนื่องด้วยเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหานักเรียนนักเลง
ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาของสังคมมายาวนาน
โดยพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้สั่งกำชับให้ทุกสถานีตำรวจนครบาลลงสำรวจพื้นที่
และจัดทำประวัตินักเรียนนักเลงที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
พร้อมส่งหนังสือถึงผู้ปกครองและสถาบันการศึกษา
ให้ร่วมกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์
โรงพักบอกว่าของผมไม่มีแข่งรถผมผมไม่มีตีกัน
ตรงที่คุณไม่มีก็จริงแต่มันเป็นที่สิงสถิต
บางทีพวกเหล่านี้ไปอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นนะฉะนั้น
จะบอกว่าไม่มีแข่งรถไม่มีตีกันไม่ได้
ต้องไปสำรวจตรวจสอบ ว่านักเรียนนักเลงอยู่ในพื้นที่มีไหม
เด็กแว้นอยู่ในพื้นที่มีหรือเปล่า
ไปทำประวัติแล้วทำหนังสือถึงผู้ปกครอง
ผู้เกี่ยวข้องครูบาอาจารย์ขอความร่วมมือ
ส่งมาซะ นะเพื่อจะได้แจ้งเตือนบอกกล่าว ให้ดูแล

ไม่ให้เด็กหรือเยาวชนหรือนักเรียนนักศึกษามากระทำความผิด
ส่วนความคืบหน้าคดีที่คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงกลุ่มนักศึกษาเทคนิคกาญจนาภิเษกมหานคร
ขณะโดยสารรถประจำทางสาย หนึ่งสาม
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คนเมื่อเย็นวานนี้
ล่าสุดตำรวจทราบกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้ว
นอกจากนี้ยังพบว่าวิถีและหมอนรองกระสุนที่ตรวจพบบนรถเมย์
ขัดแย้งกับคำให้การของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
จึงทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเป็นการยิงจากข้างในหรือข้างนอก
ขณะที่ตำรวจนครบาลบางชันยังคงเร่งติดตามคนร้าย
ที่ใช้ปืนยิงนางสาวเมธาพรดงใต้
นักเรียนโรงเรียนช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพเสียชีวิต
ขณะซ้อนรถจักรยานยนต์มากับรุ่นพี่ที่ถนนรามอินทรา
ซึ่งล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางชัน
ได้คุมตัวหนึ่งในผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้ว
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน